ทุกคนขอให้นักสู้ทุกคนนะคะมีความหวังกันละกัน
แต่วงการลูกทุ่งเอาอีกแล้วค่ะมีข่าวลือข่าวเมาส์มาให้เราได้ตกใจกันอีกแล้วนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งจะเล่าไปว่าพี่ไผ่พงศธรแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่เนี่ย
ถูกคนเนี่ยนะเอารูปนะไปบอกว่าเออแกป่วยหนัก
แต่จริงไม่ใช่นะคะล่าสุดเอาอีกแล้วน้องการทัศนะค่ะ
เจ้าของเพลงคาถาขุนแผนโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
ถูกต้องเพลงนี้แหละเพลงนี้ดังมาก นะคะ
มีข่าวลือว่าเสียชีวิตคุณผู้ชมเอ้าทำไมเมาส์แรงขนาดนั้น
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคือมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้น้องการเนี่ย
ออกมาโพสต์ข้อความบอกไว้เลยว่าทำเสียงแบบตื่นเต้นด้วยนะ
ตอนนี้เจ้าภาพโทรเข้ามาถามว่าผมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเหรอ
ผมไม่รู้เลยว่าใครปล่อยข่าวนะครับแต่ตอนนี้ผมดูทีวีอยู่บ้าน
ผมเนี่ยยังไปทำงานได้ตามปกติครับเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
น้องการเนี่ยเขากลัวแฟนคลับจะเข้าใจผิดเพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าใคร
ใครใครเป็นคนปล่อยข่าว รู้ตัวอีกทีค่ะ ก็มีเจ้าภาพโทรมาถามกันให้วุ่นวายเลย
เพราะว่าน้องการเนี่ยเขางานรุมงานแน่นเนาะเพลงคาถาขุนแผน
คุณผู้ชมดูซะก่อนดูตารางโชว์สัก
แน่นทุกวันอะมีหยุดวันเดียววันที่สิบสามที่ฉันเห็นเนี่ย
มีข่าวออกมาแบบนี้เจ้าภาพก็เลยขอเช็คเพื่อความแน่ใจหน่อยละกันน้อง
น้องยังมีชีวิตอยู่นะยังไม่เป็นอะไรนะ
น้องการบอกครับผมยังมีชีวิตยังไม่เป็นอะไรนะคะ
แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันค่ะนั่งยันนอนยันไปเลย
น้องการก็เลยอัดคลิปนะตัวเป็นตัวจริงเสียงจริง
บอกไปเลยว่าตอนนี้ผมยังมีชีวิตอยู่ดี

เนี่ยแล้วทักมาอย่างเงี้ย ตายเหรอ ผมยังไม่ตายครับทุกคนครับ ผมยังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านครับตอนนี้นะครับ
ผมยังไม่ตายนะครับ ผม
มานั่งเช็คตัวเองว่าผมยังหายใจอยู่หรือเปล่าหรือว่ากูตายแล้วกูไม่รู้สึกตัวหรืออะไร
ผมยังไม่ตายนะครับ
เพราะฉะนั้นผมยังไปงานได้ปกตินะครับ เจ้าภาพครับ แล้วก็จ้างผมได้อีกนะครับ โอ้นะคะ ต้องรีบออกมาแก้ข่าวนิดนึง
เพราะว่าอะไรมันส่งผลกระทบนะคะต่อการต่องานนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เข้าใจน้องเลยนะว่าเออไปพูดได้ไงไปเขียนได้ไงว่าเขาตาย

ฟังเสียงดังฟังชัดขนาดนี้น้องการยังมีชีวิตอยู่คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าภาพคนไหนเนี่ยสนใจจ้างงานเรียนเชิญได้นะคะ
การทัศนะค่ะยังยินดีให้บริการเสมอเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ใครที่เจอข่าวแบบนี้นะว่าดาราประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
เป็นเฟคนิวนะคุณผู้ชมเช็คข่าวแล้วก็เช็คเพจที่ดูน่าเชื่อถือให้ดีดีกว่า

ใช่นะคะ คนหนึ่งที่โดนไปก็คุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ